ส่วนสมเด็จพระสังฆราชก็ได้ประทานพระเมตตาธรรมปารภให้กับทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการนำสวดนำสวดแผ่เมตตา
ด้วยการเจริญกรณียเมตตาสูตร
เพื่อให้ทุกคนกลับมาอย่างปลอดภัย
โดยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
โปรดประทานพระเมตตาธรรมปารภกรณีเหตุการณ์ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

ความว่าในยามที่เพื่อนร่วมชาติจำนวน สิบสาม คน
กำลังตกอยู่ในสภาวะคับขันณถ้ำหลวงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ได้มีเจ้าหน้าที่ทหารพลเรือนอาสาสมัครทุกฝ่าย
ร่วมกับประชาชนจิตอาสาพร้อมด้วยชาวต่างประเทศ
ผู้มีมิตรจิตมิตรใจระดมกันเข้าช่วยเหลืออย่างเต็มกำลัง
แสดงถึงพลังสามัคคีแห่งคนไทยและน้ำใจในยามวิกฤต

หลังจากเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อย
ด้วยการเจริญกรณียเมตสูตรด้วยทรงห่วงใยเป็นอย่างยิ่ง
อาตมาภาพขอถวายอนุโมทนาและขออนุโมทนา
อีกทั้งเชิญชวนชาวไทยจงร่วมกันเจริญกรณียเมตสูตร
และศึกษาความหมายแห่งพระสูตรนั้นให้กระจ่างใจ
เพื่อประมวลเป็นกำลังจิตอันถึงพร้อมด้วยเมตตาธรรมไม่มีประมาณ
เพื่อยังความสวัสดีของทุกชีวิตในเหตุการณ์ดังกล่าว
และขออำนวยพรให้ผู้ประสบเหตุผู้ปฏิบัติหน้าที่เข้าช่วยเหลือทุกคน
จงเจริญสวัสดิภาพ ประสบผลสำเร็จในภารกิจที่มุ่งหมายทุกประการเทอญ